ในชีวิตเราต้องเจอกับทางเลือกมากมาย

รับผลตอบแทนคืนทุกปีสูงสุด ห้า
การันตีเงินคืนตลอดสัญญา หกร้อย

สมัครเลยที่ธนาคารกรุงเทพ
มาจากงานเทพ